ในวันนี้นะคะมาเริ่มต้นกันที่พระเอกหนุ่มกล้ามโตใจบุญอย่างพี่อ้ำอธิชาตินะคะ
เมื่อวานนี้ลงพื้นที่ไปที่ซอยตากศิลปยี่สิบสามนะคะเพื่อช่วยเหลือชาวบ้านที่เดือดร้อนจากเหตุไฟไหม้ค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้แม้พี่ท็อปพี่ไทยเนี่ยจะได้นำเงินแล้วก็ของยางชีพมามอบให้กับผู้เดือดร้อนบางส่วนแล้ว
แต่ว่ายังไม่เพียงพอนะคะเพราะบางครอบครัวสิ้นเนื้อประดาตัวบางครอบครัวก็ขวัญหนีดีฝ่อ
พอพี่อ้ำอธิชาติทราบเรื่องก็รีบมาส่งกำลังใจพร้อมนำความช่วยเหลือมาสม
ธารณภัยของมูลนิธินำสิ่งของข้าวสารอาหารแห้งมาเดินแจกให้ชาวบ้านกว่าร้อยชีวิต
ที่ศูนย์ประสานการช่วยเหลือที่วัดสันติธรรมารามนั่นเองนะคะ ในซอยสมเด็จพระเจ้าตากสิน ยี่สิบสาม
โดยพี่อ้ำบอกว่าเห็นใจชาวบ้านมากบางคนเนี่ยเข้ามากอดร้องไห้
หากมีโอกาสค่ะพี่อ้ำก็จะกลับมาให้กำลังใจคนในชุมชนอีกอย่างแน่นอนค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งหนุ่มใจบุญนะคะคุณผู้ชมค่ะในยามที่เดือดร้อนแบบนี้
กำลังใจถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะคะยังไงก็สู้กันนะคะ